ศึกอาเซียนคลับ สองพันสิบหก ระหว่างทีมชาติไทยกับสิงคโปร์ค่ะ
ว่าเกมนี้จะเป็นเกมที่หนักแต่ว่าเป้าหมายคือสามคะแนนเท่านั้นค่ะ
กล่าวในการแถลงข่าวว่ากังวลเรื่องสภาพความ ฟิตของ นักเตะที่ต้องเล่นต่อเนื่องมา ตั้งแต่ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก ทุกทีมนะครับนะฮะก็แน่นอนต้องการ
โดยการพบกับสิงคโปร์ที่กำลังต้องการคะแนนอาจจะทำให้ไทยเหนื่อยยิ่งขึ้น
แต่ก็ได้เตรียมแผนรับมือเอาไว้แล้วค่ะ
ด้านวีสุนทรามูรตินะคะหัวหน้าผู้ฝึกสอนของสิงคโปร์ก็เปิดเผยค่ะว่า
เกมนี้ต้องการสามคะแนนหลังจากเสมอกับฟิลิปปินส์เจ้าภาพมาศูนย์ประตูต่อศูนย์
แต่ก็ยอมรับค่ะว่าไทยเป็นทีมที่แข็งแกร่งมากและมีแนวรุกที่อันตราย
โดยเฉพาะธุรสินแดงดาแต่ก็เตรียมรับมือเอาไว้แล้วเช่นเดียวกันค่ะ
โดยก่อนหน้านี้นะคะไทยพบกับสิงคโปร์ในศึกอาเซียนคัพมาแล้ว เจ็ด ครั้ง
ซึ่งทั้งสามครั้งที่พบกันในรอบแรกไทยไม่เคยแพ้
และสิงคโปร์ก็ไม่เคยทำประตูขึ้นนำไทยได้ก่อนเลยแม้แต่ครั้งเดียวค่ะ
แต่ว่าการเจอกันในรอบชิงชนะเลิศนะคะทีมชาติไทยเป็นฝ่ายเพลี่ยงพล้ำสิงคโปร์ในการเข้าชิงชนะเลิศสองครั้งด้วยกัน

ในขณะที่กำลังเสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งกลับมีจุดโทษปริศนาเกิดขึ้น
เมื่อผู้ตัดสินชาวมาเลเซียมองว่านิเวศสิริวงศ์ไปทำฟาวผู้เล่นสิงคโปร์ในเขตโทษ

ทำให้สุดท้ายค่ะไทยแพ้ไป๑ประตูต่อ๒
ก่อนที่จะกลับมาเล่นที่ไทยแล้วก็เสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง
สกอร์รวมเป็นไทยที่แพ้ไป สอง ประตูต่อสาม ชวดแชมป์อย่างน่าเสียดาย
ส่วนเกมการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศนัดแรกเมื่อปี สองพัน
ค่ะไทยบุกไปแพ้ก่อน หนึ่ง ประตูต่อ
ซึ่งไทยเสียจุดโทษตั้งแต่ สิบ นาทีแรกนะคะ
แม้ว่าจะตามตีเสมอได้จากอดุลละโซ
แต่ก็ไปโดนทีเด็ดจากไครูอัมรีแล้วก็โบฮักกี้ไกซาน
ช่วยกันยิงให้สิงคโปร์เอาชนะไปได้
แม้ว่าเกมที่สองในบ้านไทยจะเบียดชนะไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์
แต่ว่าไม่เพียงพอก็แพ้ไปด้วยสกอร์รวม สอง ประตูต่อ สาม
โดยล่าสุดนะคะทั้งคู่พบกันในรอบแบ่งกลุ่มนัดแรกปี สองพัน
เป็นทีมชาติไทยที่นำก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์จากมงคลทศกรัย
แต่ก็ถูกไครูอัมรี่มงตีเสมอได้อย่างรวดเร็วนะคะ
นาทีที่แปดสิบหกค่ะไทยมาได้จุดโทษจากจังหวะแฮนด์บอลในเขตโทษ
แล้วก็เป็นชาริวชะปุยที่ยิงเข้าไปค่ะ
แล้วก็กลายเป็นจุดเริ่มต้นของการทวงแชมป์อาเซียนในรอบ สิบสอง ปี
ส่วนสิงคโปร์ในฐานะแชมป์เก่าตกรอบแรกค่ะ
ไทยจะลงสนามพบกับสิงคโปร์ในเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที
ส่วนคู่ สิบเก้า นาฬิกานะคะเป็นอินโดนีเซียพบกับฟิลิปปินส์ค่ะ